มันก็ไม่รู้จะอ้อมจะตรงไม่รู้ไปคอยดูนะ
ปัญหาว่าเราพร้อมหรือยังอะ เราพร้อมหรือยังเรื่องแบบเนี้ย
มีมาตรการความลดความเสี่ยงแบบนี้มาหรือยังในอดีตที่ผ่านมา มียัง
ส่งออกไม่ได้ สินค้าสู้เขาไม่ได้ ราคาสูงกว่าเขา
นวัตกรรมใหม่ไม่มีใครทำแล้ววันนี้รัฐบาลนี้กำลังทำอะไรอยู่
นี่คิดแบบนี้แยกกันให้ออกนี่อดีตปัจจุบันอนาคตนี่
วันนี้รัฐบาลทำตั้งสามอย่างเนี่ยแก้ของเก่าทำวันนี้เดินไปข้างหน้า
อีกยี่สิบปีเนี่ยมันง่ายนักหรือไงผมไม่รู้เหมือนกัน
ทำกลับมาทะเลาะขัดแย้งกันเรื่องไอ้ไม่เป็นเรื่องอยู่แบบเดิม
ก็ไม่ต้องทำอะไรหรอก ใครจะเอาสมองไปคิดอย่างอื่นได้
ต้องมานั่งคอยแก้ปัญหาเรื่องไม่เป็นเรื่องทุกวันอยู่เนี่ย
ไอ้นั่นก็ขาดน้ำก็ขาดเกษตรก็ไม่ดี ให้ปรับเปลี่ยนโน่นนี่ก็ปรับบ้างไม่ปรับบ้าง
ต่อต้านบ้างอะไรบ้าง แล้วจะเอาอะไรอะ ฮะ เอาเงินอุดหนุน
งั้นเดี๋ยวเก็บภาษีมากขึ้น อะไรก็ไม่ได้ แต่จะเอาทั้งหมดเลย
เออมันเป็นอะไรอะต้องสอนคนคิดแบบนี้สิ
สอนใช้สติปัญญาโน่นอย่าใช้ความรู้สึกอย่าใช้อารมณ์
อารมณ์แบบผมเนี่ยคนละเรื่อง ผมพูดถึงว่าการทำงานการคิดที่จะแก้ปัญหานั่น
ผมไม่ใช้อารมณ์ แต่ผมใช้อารมณ์กับเรื่องไม่เป็นเรื่อง
เพราะผมเสียเวลาผม

มันคนละเรื่องคุณ ทำไมจะให้ผมลาออกใช่ไหม

ผมเป็นคนกำหนดกฎีกาของผม

ไม่รับผิดชอบกันเลยเหรอทุกคนไม่รับผิดชอบอะไรกันเลยเหรอ
ร่วมกับผมไม่มีเลยอะ ผมรับผิดชอบอยู่แล้วที่ผมเข้ามาเนี่ย
แล้วคนอื่นไม่รับผิดชอบอนาคตประเทศไทยเลยหรือไง
ทำไมอนาคตประเทศไทยมันอยู่ที่ผมคนเดียวเลยไง

ผมยังไม่รู้เลยว่าท่านจะทำอะไรเห็นจากข่าวนะแต่ไม่รู้ว่าทำอะไร ก็ได้บอกแล้วว่าการ อธิบาย รัฐธรรมนูญเนี่ย
ทำได้ แต่การที่จะทำให้มันผิดตามมาตรา หกสิบเอ็ด มันทำไม่ได้ ซึ่งผมไปเวทีไหนใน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
ได้ห้ามไว้เลย ตรงกันข้ามมาตราเจ็ดกับมาตราสิบเอ็ดเนี่ยเขาส่งเสริมให้ทำด้วยซ้ำไป ถ้าพูดเชียร์อย่างเดียวฮะถือเป็นการรณรงค์ พูดเชียร์คือการพูดว่ามันดียังไง แล้วก็ในความเห็นของตนจบ พูดแค่นั้นอะพูดได้ ไม่ดียังไง มาตรานี้ไม่ดีไม่เห็นจะได้เรื่องเลย ฉบับโน้นดีกว่า ฉบับนี้ดีกว่า ถ้ามันไม่เป็นเท็จนะ คือถ้าเป็นความเห็นมันเราจะบอกว่าเท็จมันก็ยากอะนะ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
ไม่ได้เอาผิดอะไรเลยเขาบอกอย่างเดียวว่าขนาดปลุกระดมก็ยังไม่ผิดนะ แต่เขามีคำว่าโดยเพื่อที่จะ ซึ่งไปดูสิมันมีสี่อย่างเท่านั้นเพื่อที่จะอะไรปลุกระดมก็ไม่ผิดพูดเท็จก็ไม่ผิดยกเว้นคือเพื่อที่จะเพื่อที่จะบอกว่าไม่ให้ไป เพื่อที่จะให้รับ เพื่อที่จะไม่ให้รับ ตรงนี้ต่างหากที่มันจะผิด นอกจากสามเงื่อนไขตรงนี้นี่ ใครก็ทำได้อ่า แล้วมันไม่พูดให้เป็นก็คือพูดอย่าไปลงท้ายอย่างนี้

จัดแล้วก็เลือกคนเนี่ยกกตเขาไม่เป็นคนเลือก สถานีเลือกเองแล้วก็รับผิดชอบดูแลให้ดีก็แล้วกันซึ่ง ถ้าทำไม่ดีก็คือว่าอย่ามาเผชิญหน้ากันต่างคนต่างพูดภายในเวลาอันจำกัด คนละสิบห้านาทีอะไรอย่างนั้นมันก็พูดได้ ซึ่ง ไม่ผิดไม่ผิดถ้าเผชิญหน้าก็ไม่ผิดเพียงแต่ว่าถ้าเผชิญหน้าเนี่ยมันจะเกิดความไม่สงบเรียบร้อยเสี่ยงง่าย ก็ อะไร
โทรทัศน์ตั้งหลายช่องก็เคยจัดเผชิญหน้าแล้วรายการอะไรที่ทีวีพูวันจันทร์ก็เผชิญหน้าก็ก็ไม่เห็นเป็นไรคือถ้าเผชิญหน้าแล้วมันไม่มีความขัดแย้งมันก็ไม่เป็นไรถ้าขัดแย้งมันอาจจะเกิดความไม่เรียบร้อยขึ้นทะเลาะกันลุกขึ้นด่ากันอะไรกัน แต่มันก็ไม่มีปัญหาหรอกถ้าจัดจริงๆเพราะมันเทปอยู่แล้วล่ะ ถ้าหากว่ามาเผชิญกันแล้วก็มันไม่ไม่มีปัญหาดูจากเทป

ไม่รู้ผมไม่รู้ระวังเรารับผิดชอบตัวเองกันก็แล้วกัน
อย่างออกมาบอกว่าการศึกษาสิบสองปีสิบห้าปีอะไรเนี่ยผมก็ไม่มีปัญหาแต่ว่า ต่อต่อไปจะหนักขึ้นกลายเป็นอย่างอื่นหรือเปล่าผมไม่รู้เท่านั้นนะนะ
เหมือนกันอะใครออกมาไม่จริง เอ่อ เป็นภาระงบประมาณฟรีอย่างนี้ไม่ดีก็พูดได้ก็ไม่ไม่ไม่ได้ผิดอะไรเนี่ย
ผมเองยังไม่เห็นด้วยกับหลายมาตราก็ยังมี